ไทยรัฐเจาะประเด็นวันนี้ยังคงมีหลากหลายเรื่องราวให้ติดตามกันค่ะ
เริ่มกันก่อนเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ
ที่จังหวัดนนทบุรีมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
เสียหลักแล้วก็พุ่งไปชนท้ายรถสองแถว
ทำให้ทั้งคนและรถจักรยานยนต์นั้นกระเด็นไปคนละทิศละทาง
คนขี่รถจักรยานยนต์วัยเพียงสิบเก้าปีค่ะ
ก็ต้องเสียชีวิตคาที่นะคะติดตามรายละเอียดของเหตุการณ์นี้
พร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆกันเลยค่ะ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะรถสองแถวกำลังขับอยู่ในช่องทางซ้ายสุด
ก่อนจะมีรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาด้วยความเร็วพุ่งชนท้ายอย่างจัง
ทั้งคนและรถกระเด็นไปคนละทิศละทาง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนท่าน้ำนนทบุรีวัดโบสถ์
ในพื้นที่ตะบนบางกลางอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
มุ่งหน้าขึ้นสะพานมหาเจษฎาบริน
ตำรวจสพบางศรีเมืองเข้าตรวจสอบ
พบนายตินพัฒน์รัตนชูอายุ สิบเก้า ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่
สภาพศพมีบาดแผลที่ใบหน้าและศีรษะ
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีดำล้มอยู่

ส่วนรถสองแถวสายท่าน้ำนนวัดสวนแก้ว
ถูกชนท้ายรถได้รับความเสียหาย
นางพิมพรกิติจารุภาอายุหกสิบเอ็ดปี

จู่มีรถจักรยานยนต์มาชนท้ายอย่างจัง

มาเนี่ยค่ะมีผู้โดยสารมาสี่คนขับเรื่อยๆมานะจ๊ะ เพื่อหามองคนก็อะไรได้ยินเสียงดังปัง หนูก็ตกใจว่าอะไรวะหนูยังไม่รู้เลยเห็นมอไซค์ไปข้างหน้าหนูคนกระเด็นไปนู่นพี่เขาก็ร้องกันใหญ่เลยเขาบอกมันชนตูดมันชนตูดหนูก็เลยดับจอดรถแล้วก็ลงไปพี่บอกพี่พี่เป็นพยานให้หนูด้วยนะ

เราไม่ผิดเราไม่ผิดมันมาชนเอง
เจ้าหน้าที่เตรียมสอบสวนคนขับรถสองแถว

เพื่อหาข้อที่จริงที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ตำรวจสพแม่สอดและกู้ภัยเขาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
หลังเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถบรรทุกหกล้อ
บนถนนสายค้างพิบาลเมืองผาแดง

รถจักรยานยนต์ล้มอยู่ในสภาพพังยับเยินทั้งคัน
ส่วนรถบรรทุกหกล้อกระจกหน้าแตกร้าวทั้งบาน
ปีสองคน ได้รับบาดเจ็บขาหักอาการสาหัส จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล นอกจากนี้ยังพบเด็กหญิงอายุ สิบสอง ปีอีกหนึ่งคน นอนเสียชีวิตจมกองเลือด สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายไพโรจน์วาทาอายุ
สามสิบหก ปีกำลังขับรถบรรทุกทรายไปส่งให้ลูกค้าบนดอยผาแดง
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุถูกรถจักรยานยนต์ของเด็กนักเรียนหญิงสามคน
เพิ่งกลับจากเที่ยวน้ำตกฉลองสอบเสร็จชั้นมหนึ่ง.
เสียหลักหลุดโค้งพุ่งชนประสานงาอย่างจังทำให้คนขับขี่
เด็นมากระแทกกับกระจกหน้ารถจนเสียชีวิต
ที่จังหวัดเชียงรายเกิดอุบัติเหตุห้องเครื่องเรือโดยสารระเบิดกลางแม่น้ำโขง
ขณะออกจากท่าเรือจุดผ่อนปลนบ้านห้วยลึกหมู่สี่ตำบลม่วงยาย
อำเภอเวียงแก่นเพื่อจะข้ามไปส่งผู้โดยสารที่ฝั่งประเทศลาว
เหตุที่เกิดขึ้นทำให้ผู้โดยสารซึ่งเป็นชาวลาวได้รับบาดเจ็บ แปด คน
จากทั้งหมด สิบห้า คน เจ้าหน้าที่และกู้ภัยช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลเวียงแก่น
ซึ่งจากการตรวจสอบภายในห้องเครื่องเรือโดยสารลำดังกล่าวพบว่าใช้แก๊ส แอล พี จี เป็นเชื้อเพลิง
นายฮองเพชรมณีเสนวัย สี่สิบห้า ปีชาวลาว ซึ่งเป็นคนขับเรือเล่าว่า
ขณะดันหัวเรือออกจากท่าเรือจุดผ่อนปรนบ้านห้วยลึก แล้วสตาร์ทเครื่องยนต์
จู่มีไฟลุกไหม้และเกิดระเบิดขึ้นที่ห้องเครื่อง ผู้โดยสารที่นั่งอยู่ใกล้ๆ
ถูกไฟคลอกอาการสาหัสบางคนกระโดดน้ำหนีเอาชีวิตรอด
พอตั้งสติได้จึงนำเรือเข้าฝั่งและขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ไทย
เบื้องต้นอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย ได้ประสานไปยังเจ้าเมืองห้วยทราย
แขวงบ่อแก้วสปลาวตรวจสอบสาเหตุที่เกิดขึ้น
เพราะจุดเกิดเหตุอยู่นอกราชอาณาจักรไทย